ถึงเรื่องนี้ทำให้คนเครียดเหมือนกันนะคะ
หนึ่งในกลุ่มคนที่เครียดก็คือกลุ่มที่เขาขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

ลอตเตอรี่เหลือเยอะเต็มแผงเลยนะคะ
ทำให้เมื่อวานนี้ค่ะนายอำนวยกลิ่นอยู่
ประธานสมาพันธ์คนพิการผู้ค้าสลากแห่งประเทศไทย

ต่อนายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ไปที่กระทรวงเลยไปกันหลายคนแบบนี้

ข้อแรกเลยเลื่อนออกไปได้ไหม
วันออกสลากอีกหนึ่งสัปดาห์ที่จะถึงหนึ่งเมษายน
เลื่อนออกไปเป็นเดือนเลยได้ไหม
เป็นวันที่สองพฤษภาคมทำไมไม่เป็นวันที่

เขาก็ออกวันที่สองเลื่อนไปอีกได้ไหม
เพราะพ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ขายสลากไม่ได้เลย
เพราะหลายคนกลัวไม่ออกจากบ้าน
ไม่มาซื้อสลากและบางคนเห็นแผง
ไม่กล้าซื้อไม่กล้ามายืนดูใกล้อีกเนี่ยนะคะ
ข้อสองขอให้ลดจำนวนสลากที่ซื้อจอง
ให้กับผู้จำหน่ายที่ประสงค์ขอเงิน
คืน คือเขาซื้อจองล่วงหน้ากันไปแล้วแหละ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามติออกมาว่าให้เลื่อนไปเป็นวันที่สองพฤษภาคม
สรุปแล้ววันที่สิบหกเมษายนก็จะไม่มีการออกรางวัลอีกนี่นะคะ
และสุดท้ายขอให้ผู้ค้าจำหน่ายสลากด้วยความระมัดระวัง
เพื่อป้องกันการติดเชื้อและก็แพร่เชื้อให้กับประชาชนและผู้ที่เกี่ยวข้อง
ขอให้หน่วยงานประชาสัมพันธ์การป้องกันอย่างถูกวิธีให้กับผู้ค้าสลากหน่อย

นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลระบุว่า
หลังจากที่ได้รับข้อมูลมาแล้วนะตอนนี้ยังไม่สามารถให้คำตอบเรื่องนี้ได้หรอก
เพราะต้องรอบอร์ดบริหารประชุมก่อนวันพุธนี้ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
วันพรุ่งนี้ยืนยันจะพิจารณาข้อเรียกร้องอื่นๆเพิ่มเติมให้ในเรื่องของการซื้อขายสลาก
ช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดค่ะงั้นก็รอนะคะรอพรุ่งนี้ค่ะ